ส่วนใครที่ไปเที่ยวเส้นอีสานก็ต้องไปล่องโขง

ดูชีวิตสองริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ
ซึ่งมีทั้งวิถีชีวิตมีทั้งอารยธรรมที่งดงาม
มีทั้งวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่
อาจจะสวยงามขนาดไหนเราพาคุณผู้ชมไปล่องโขงกันเลยนะครับ นครพนมเสน่ห์เมืองริมโขงที่ชวนหลงไหลทั้งพระธาตุพนมศักดิ์สิทธิ์ชมสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามงามตระการตาที่สุด สัมผัส
กลิ่นอายเมืองเก่าแก่แห่งอาณาจักรศรีโคตบูรณ์และเมืองที่ขึ้นชื่อว่ามีความสุขที่สุดของประเทศไทย
ช่วงห้าโมงเย็นของทุกวันมีบริการเรือสองชั้น
นั่งกินลมชมทิวทัศน์สองฝั่งโขง
เป็นเสน่ห์อีกแบบที่น่าสนใจ
อัตลักษณ์ที่สำคัญของชาวนครพนม
ก็คือความมีน้ำใจไมตรีครับ อัธยาศัยดีครับ
ซึ่งปีนี้ก็จะเป็นปีที่ สองร้อยสามสิบ นะครับ
ที่เขามีก่อตั้งเมืองนครพนมขึ้นมา
นครพนมนี่มีเสน่ห์เอกลักษณ์ก็เนื่องจากว่าประกอบด้วยชนถึงเจ็ดเผ่า
เผ่าสองเชื้อชาติมาอยู่ร่วมกัน

เฮาได้เป็นเมืองที่มีความสุขที่สุดในประเทศไทยสองปีซ้อนนะครับ ครับ
ฉะนั้นถ้าท่านมาแล้วก็
มาพบกับเอกลักษณ์และก็ความมีน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องที่อยู่นครพนม
ก็จะเฮ็ดให้ท่านสามารถคิดถึงนครพนม
แล้วก็ต้องมาเที่ยวนครพนมอีกครั้งหนึ่ง
จนเขามีคำกล่าวว่านอนนครพนมหนึ่งคืน อายุยืนหนึ่งปีครับ
ราคาค่าโดยสารก็แบบสบาย
กระเป๋าผู้ใหญ่เพียง ห้าสิบ บาท และเด็ก ยี่สิบ บาทไปกันได้ทั้งครอบครัว
หรือจะเมาส์กันทั้งลำแบบส่วนตัวส่วนตัวก็มีบริการนะจ๊ะ
โดยเริ่มต้นที่ตลาดอินโดจีน
จุใจไปกับ บรรยากาศฝั่งไทยทั้งสวน สาธารณะ ริมโขง ถ้ามองไปฝั่งลาวนะ ก็จะเห็นภูเขา เป็นแท้จริงในชีวิต
หอนาฬิกาเวียดนามอนุสร

บ้านเรือนแพรและกระชังปลา
ไปสิ้นสุดที่วัดนักบุญอันนาก่อนเลี้ยวเข้าไปใกล้ฝั่งสปลาว
ช่วงนี้ ผมให้ท่านได้ฟังเพลงนะครับ ระหว่างที่เรือนะคะล่องไป
แม่น้ำโขงเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมคะ
เรียกได้ว่าสายลมเย็นสบาย
แล้วก็ฟังเสียงของผู้บรรยายไปนะคะ
เรียกได้ว่าจังหวัดนครพนมเนี่ยเป็นมนต์เสน่ห์
ที่ทำให้ดิฉันรู้สึกหลงไหล
แล้วก็จะต้องมาเยือนอีกครั้งหนึ่งแน่นอนเลยค่ะ
เรือล่องไปตามลำน้ำโขง
เลียบริมฝั่งสปลาวบริเวณเมืองท่าแขก
จะมองเห็นทิวเขาทอดตัวยาว
เป็นฉากหลังของบ้านเรือนซึ่งแทรกประปายกับป่าไม้
โรงแรมและกลับมาที่ฝั่งไทยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ก็เต็มอิ่มกับทิวทัศน์สวยงาม

แน่นอนใช่ฉันจะมาเจอกัน

ที่บ้านเรือนวัดวาอารามฝั่งไทย
เป็นมุมไฮไลท์ที่ห้ามพลาดเด็ดขาด
สวยแบบไม่กระพริบตาเลยทีเดียว
แม้กระทั่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

นี่แหละมหัศจรรย์ประเทศไทย

ซึ่งรอให้นักท่องเที่ยวไปสัมผัส
วันทินีสีเคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน